ซัดเข้าหน้าให้อะ เออกินข้าวเร็ว
มึงด่าแม่กูเลย มึงด่าแม่กูเลย ฮะ มึงด่าแม่กูเลย
ไม่จะได้แม่ตั้งที่นี่ ถือ
ออกมาก่อนออกมา
กูเปิดเล่นมึงเหรอ แล้วผมก็ไม่ใจวายเลยทันทีนี่ มึงอีกว่างมา แล้วนั้นนะ

ออกมาออกมาตรงนี้มา
นี่ กูไม่ใช่เพื่อนเล่นมึงนะ แล้วใน มือถือพลั่วด้วย อื้อฮื อเออ
โอ้โหกลัวว่าจะฟาดลงไปครับ
เป็นบางช่วงบางตอนตอนที่ผู้ชายเสื้อเทาฟ้าเนี่ย

เขาไลฟ์สดอยู่ที่บ้านในอำเภอลำทัพที่กระบี่

บุกมาถึงบ้านครับรัวหมัดใหญ่เลยนี่
ซัดเข้าหน้าก่อนมือก็ถือพลั่ว
ในจุดที่ผู้ชายเสื้อเทาเขาไลฟ์อยู่เลย
แล้วก็เดินมาถามชายเสื้อเทาว่า
ตอนแรกนะถามกินข้าวแล้วเหรอ
ฝั่งชายเสื้อเทายังไม่ทันได้ตอบเลยคุณผู้ชมฮะ
กำนันเสื้อเหลืองนี่สาวหมัดใส่หน้าจนเซหลุดเฟรมไปเลยครับแล้ว ก็มายืนชี้หน้าด่าอยู่ถามว่าด่าแม่กูทำไม ไม่ใช่เพื่อนเล่นมึงนะแล้วก็โต้เถียงกันครับอืม
ใหญ่เลยครับเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นท่ามกลางคนดูไลฟ์กว่าพันคนคุณผู้ชมฮะ
คอมเมนต์ขึ้นรัวเลยบอกใจเย็นใจเย็นค่อยคุยกัน
อย่าใช้กำลังแก้ปัญหานะแล้วมีคนแท็กไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะ
แต่สองคนหาได้สนใจไม่ครับสุดท้ายคลิปนี้ก็โดนตัดไป
แต่คนในไลฟ์เนี่ยอัดวีดีโอไว้หมดแล้ว
ทีมข่าวครับไปสอบถามที่มาที่ไปของเหตุการณ์นี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ก็เลยทราบว่าชายเสื้อเทาไปไลฟ์ด่าบุพการีของชายเสื้อเหลืองซึ่งเป็นกำนันครับ
ทำให้กำนันเนี่ยทนไม่ไหวขับรถบึงมาเลยบึงมาถึงบ้าน
แล้วก็เข้ามาซัดเข้าที่หน้า ซึ่งภรรยาของชายเสื้อเทา
เขาบอกว่าจริงหนูเองเนี่ยเคยห้ามเลยนะเคยห้ามสามีและสามี
อย่าไปไลฟ์ด่าคนอื่นเขาเลยเดี๋ยวซวยเอานะ
สุดท้ายกรรมมาถึงตัวจริงๆด้วยครับโอ้โหโดนต่อยเข้าไป
ชอบไลฟ์ด่าคนอื่นไปทั่วเลย
เหมือนจะมีอาการเสียสติจากการเสพยาครับ
ส่วนผู้ชายเสื้อเหลืองเนี่ยตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบว่า
เขาเป็นกำนันในพื้นที่ใดที่ถูกเอ่ยถึงหรือไม่อย่างไรนะครับ